เดือนแล้วครับคุณผู้ชมฮะที่คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมมีความเห็นนะครับ
จากคนในสังคมแบ่งเป็นสองฝ่ายกลุ่มหนึ่งก็เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
อีกกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามีเงื่อนงำวันนี้ในส่วนของตำรวจที่เขาทำงานรวบรวมพยานหลักฐาน
เขาจะสรุปแล้วว่า ทิศทางของคดีไปในทิศทางไหนนะฮะ
ตำรวจนั้นเตรียมห้องประชุมอมรวิวัฒน์อาคารอเนกประสงค์นะครับ
เป็นสถานที่ในการแถลงสรุปคดีซึ่งพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งจะเป็นประธานในการแถลง
ซึ่งในการปฏิบัติงานของตำรวจตลอดสองเดือนที่ผ่านมา
มีเอกสารผลการตรวจต่างทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ฉบับ พยานวัตถุ แปดสิบแปด ชิ้น
คลิปวิดีโอนี่สองร้อยคลิปนะแล้วก็สอบพยานไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปาก
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับถูกรวบรวมไว้ในเอกสารสำนวนกว่า หนึ่งพัน หน้า
ถ้าคิดเป็นแฟ้มเขาบอกว่าแปดแฟ้มใหญ่นะครับ
ที่จะเอามาเปิดเผยในการแถลงข่าวโอ้โหต้องใช้เวลาเท่าไหร่เลย
ถ้าขนาดนั้นนะฮะแล้วก็จะเปิดหลักฐานสำคัญคือคลิปสองคลิป
ที่ตำรวจมั่นใจเหลือเกินบอกว่าคุณแตงโมตกจากท้ายเรือ
คือคลิปจากด้านหลังบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
ที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคลิปจากลานจอดเฮลิคอปเตอร์
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งตำรวจได้ส่ง
ไปให้สตูดิโอของบริษัทเอกชนชื่อดังช่วยนะฮะ
ใช้เทคนิคในการขยายภาพและเพิ่มความละเอียดให้ภาพเนี่ยมัน
คมชัดมากขึ้น โดยคลิปแรกครับเป็นภาพช่วงเวลา
สองนาฬิกาสามสิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ซึ่งในภาพเขาบอกเห็นชัดเจนว่า
บนเรือมีคนทั้งหมดหกคนประกอบด้วยปโรเบิร์ตจ๊อปกระติกแซน
แล้วก็คุณแตงโม อ่านี่นี่ เห็นชัดเจนเหรอพี่เบิร์ต
ลองดู อ่านะฮะจากนั้นนำมาร้อยเรียงต่อเนื่อง
กับคลิปที่สองในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที
เขาบอกจะเห็นไหมเห็นไหมเป็นภาพเงาเทา
ดำคล้ายร่างคนนั่งยองที่ท้ายเรือ
แล้วขยับตัวลุกขึ้นแล้วก็หงายหลังพลัดตกเรือ
หายไปซึ่งนั่นแหละคาดว่าเป็นคุณแตงโม
ห่วงเวลาที่ห่างกันแค่หนึ่งนาทีเนี่ยคุณผู้ชมฮะตำรวจจึงมั่นใจว่า
นี่คือช่วงที่คุณแตงโมตกจากท้ายเรือตามคำให้การของคนบนเรือ
ซึ่งวันนี้ตำรวจจะแถลงลงลึกไปในรายละเอียด
ตามลำดับตามขั้นตอนคุณผู้ชมฮะ
หลังจากสรุปสำนวนคดีแล้วตำรวจจะส่งสำนวนให้อายการลงความเห็น
สั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องผู้ต้องหา เรื่องนี้นายอิทธิพรแก้วทิพย์ อธิบดี
อายการสำนักงานคดีอาญาในฐานะโฆษกสำนักงานสำนักงานอัยการสูงสุดครับ
ท่านให้ความเห็นบอกว่า คดีนี้เนี่ยอายการนะถ้ามีความเห็นก็เห็นได้สามทาง
หนึ่ง หากพยานหลักฐานไม่สมบูรณ์ก็ส่งไปให้พนักงานสอบสวนไปทำสำนวนมาใหม่
สองลงความเห็นสั่งฟ้องนะครับแล้วนำตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้อง
กับสามถ้าเห็นว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีความผิดก็มีคำสั่งไม่ฟ้องนะฮะ นะฮะ อืม
วันนี้นะครับหลังจากอายการรับสำนวนแล้วนะครับ
ก็จะมีการแถลงข่าวตอนบ่ายสองโมงเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีไว้เลยนะครับ
แล้วกินข้าวเที่ยงให้เร็วหน่อยเพราะตำรวจแถลงเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง
ต่อด้วยอายการและจะมีปฏิกิริยาของคนต่างออกมาอีก
เดี๋ยวอายการเขาจะแถลงที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรีนะ
โอ้โหวันนี้ ทีนี้อีกคนนึงนี่ที่เปิดบอกว่าเปิดหน้าท้าชนเลยนะคะ
เกาะติดการแถลงข่าวของตำรวจเหมือนกันคือคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมนะครับ
คนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะท่านคนนี้คุณเดชานะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าตำรวจแถลงว่าแผลต้นขาขวาของคุณแตงโม
เกิดจากใบพัดเรือเดี๋ยวจะฟ้องหมอนิติเวศด้วย

ทีนี้มาดูท่านเมื่อกี้หน่อยคุณเดชากิติวิทยานันต์
เป็นทนายความของคุณแม่แตงโมนะคะ
ทนายความเดชาเนี่ยท่านบอกว่า
การแถลงข่าวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมในวันนี้
จะทำให้ทุกคนตาสว่าง
จะทำให้ทุกคนตาสว่างโดยเฉพาะหมอผีแล้วก็ธนะ
การเสียชีวิตของคุณแตงโมทนายเดชาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุแน่นอน
เนื่องจากมีพยานหลักฐานชี้ชัดว่าเป็นอุบัติเหตุจากการตกเรือ
ไม่มีการทะเลาะไม่มีการลวนลาม
ไม่มีการผลักตกเรือไม่มีการฆาตกรรมอะไรทั้งสิ้น
ซึ่งตัวคุณแม่พนิดาก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะคะ
โอ้ประเด็นนี้คุณผู้ชมลองฟังดูนะคะทนายเดชาบอกว่า
หลังจากนี้ก็คงไม่เรียกร้องความยุติธรรมแล้ว

พยานหลักฐานก็ชัดเจนว่าเป็นการตกเรือ

ไม่มีการลวนลามปลุกปล้ำผลักตกเรือใช้มีดเชื่อดแทงที่ขา
เอาขวดไวน์ตีหัว เอาเอาเอาอะไรเอาเชือกรัดคอ จุดไฟเผา
พวกที่บอกว่าฆาตกรรม
ผมว่าพวกนี้มีส่วนในการฆ่าแตงโมหรือเปล่า

เพราะเขารู้มาได้ยังไงมีการฆาตกรรม
แสดงว่าเขา มีส่วนร่วมอยู่ต้นทางหรือเปล่า

ส แล้วก็พวกอวดรู้ เอ่อพวกเนี้ย

มั่นใจในการทำหน้าที่การทำงานของตำรวจนะคะ

แล้วก็เปิดออกมาให้เห็นหมดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

เมื่อวานนี้พี่หนุ่มก็ถามในรายการข่าวใส่ไข่ว่า
คุณธนายเดชาทำไมมั่นใจมากเห็นคลิปแล้วเหรอ
ทนายเดชาบอกอ๋อยังไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ก็เชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจร้อย
ทนายเดชาบอกว่ายืมคำแม่มาใช้นะคะ
ไหนก็พูดถึงแม่แล้วพูดถึงแม่นิดนึงค่ะ
คุณพนิดาศิรยุทธโยธินนะคะ
คุณแม่ของคุณแตงโมก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องมานะแม่เครียดมาก

ใกล้ปิดคดีแม่ก็ยิ่งเครียด

ตอนนี้ร้องไปแล้วกว่าสามร้อยเพลงค่ะ
วันนี้คุณแม่พนิดากับทนายเดชา
เดินทางไปร่วมรับฟังการแถลงปิดคดีนี้ด้วยนะคะ

ค่ะเตรียมผ้าเช็ดหน้าไว้ซับน้ำตาตัวเอง

ก่อติดไทยรัฐทีวีได้เลยนะคุณผู้ชมฮะ